ลงไปที่พัทธลุงนะฮะมีเหตุการณ์ที่พ่อนั้นเอาปืนไปยิงลูกชายตัวเอง
จนเสียชีวิตขณะที่นอนหลับอยู่บนเตียงนอน
เนื่องจากว่าพ่อนั้นทนพฤติกรรมของลูกชายไม่ไหว
ทำร้ายย่าของตนเองแต่ล่าสุดนั้นพ่อก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับในพื้นที่ของสพเขาชัยสน
ทางด้านของตำรวจพร้อมด้วยแพทย์แล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนถูกยิงตายครับ
ที่บ้านในพื้นที่หมู่สองตะบนโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
สภาพศพก็คือนอนอยู่บนแคร่ไม้นะในห้องโถงกลางบ้านนะครับสภาพศพนั้นมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
ข้างศพก็ไปพบหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งหัวก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือเป็นพ่อของผู้ตายอายุ สี่สิบห้า ปีนะซึ่งก็พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็หลบหนีไปพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนย่านะมาเห็นหลานถูกพ่อยิงล่าย่าเองก็เป็นลมหมดสติช็อกไปเลยครับแล้วก็ต้องนำตัวย่าส่งโรงพยาบาล
จากการไปสอบถามญาติเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายคือลูกเนี่ยนะไปขอเงินญาติที่บ้านหลังนี้เพื่อไปซื้อยาเสพติด
เดินเข้าไปหาลูกที่บ้านของย่าแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงลูกจนตาย
นะฮะล่าสุดนะครับทางด้านของพ่อที่ก่อเหตุนะนำปืนที่ใช้ก่อเหตุเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะโดยโดยเดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงพร้อมกับสารภาพ ที่ก่อเหตุเนี่ยคือเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าที่ทำไปเพราะว่าทนพฤติกรรมของลูกชายไม่ไหวลูกติดยาหนักมากชอบลักเล็กขโมยน้อยสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวแล้วก็ชาวบ้าน
ประจำทุกครั้งที่ขอเงินย่าไม่ได้ก็จะทุบตีทำร้ายย่านะครับ ก่อนเกิดเหตุมีญาติมาบอกว่าลูกชายเนี่ยไปขโมยของที่บ้าน แต่ก็ไม่ติดใจเอาความเพราะเป็นญาติพี่น้องกันมูลค่ามันไม่กี่ร้อยบาทก็เลยรอลูกชายกลับมาที่บ้านย่าก่อนแต่ไม่เห็นกลับมาที่บ้านของตัวเองจนกระทั่งเที่ยงคืนเดินไปหาลูกชายนะไปที่บ้านย่าไปถามว่าขโมยของที่บ้านย่าจริงหรือเปล่าลูกชายเขานอนอยู่บนแคร่ไม่
รับแล้วก็หันหลังให้ครับเท่านั้นแหละครับพอหันหลังปุ๊บพ่อเอาปืนที่พกไปเก้ามมเนี่ยนะฮะนะฮะเขาบอกว่าไปซุกรอแล้วที่หมอนของลูกชายนี่แหละด้วยความโกรธก็เลยหยิบปืนออกมาจ่อยิงท้ายทอยลูกตอนที่หันหลังให้เสียชีวิตคาที่
โอ้จากที่ฟังพ่อเพิ่งจะทราบลูกชายไปขโมยของชาวบ้านทุกวัน
วันละสามถึงสี่ครั้งทุกวันทั้งปีทำแบบนี้ทุกวันพ่อว่าอย่างนั้น
หลังจากสอบปากคำพ่อเสร็จก็คุมตัวไปไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านของย่าครับด้วยความเห็นใจแหละ
พนักงานสอบสวนก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวไปเพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลศพลูกชายก่อน
เพราะเชื่อว่าก็คงไม่มีใครอยากจะฆ่าลูกตัวเองหรอกนะฮะ
ทางนี้จากการสอบประวัติของผู้ตายนะฮะก็คือลูกชายของเขาเนี่ย
ล่าสุดเพิ่งจะพ้นโทษจากการคุมประพฤติจากทันทะสถานบ้านนาวงได้เพียงหนึ่งเดือน
แล้วก็มาก่อเหตุไปขโมยข้าวของชาวบ้านอีก
สุดท้ายพ่อก็ทนไม่ไหวก็ต้องฆ่าลูกของตัวเองนะครับ